คุณผู้ชมคะมีคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์มันสลดหดหู่มากอะนะคะ
เมื่อสองพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
คุณยายอายุแปดสิบสี่ปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็นอนอยู่ที่บ้าน
แล้วปกติลูกสาวอะทุกๆสิบโมงก็จะไปดูไปดูคุณแม่เป็นประจำ แล้ว ครับ
ก็มีคุณตาคนนึงบ้านอยู่ตรงข้ามนะอายุแปดสิบ
ลูกสาวบอกว่ากำลังไปดูแม่แม่ป่วยนอนอยู่
เห็นคุณตาคนนี้คร่อมแม่อยู่
เขาก็ตะโกนโวยวายคุณตาคนนี้ก็วิ่งหนีไป
เขาก็เลยพาแม่ไปตรวจร่างกายปรากฏว่ามีร่องรอยของการถูกข่มขืน
ล่วงละเมิดทางเพศ ก็เลยไปแจ้งความ
ดำเนินคดีกับคุณตาวัยแปดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คุณตาได้รับการปล่อยตัวออกมาโดยไม่ต้องประกันนะคะ
คือตำรวจบอกว่าระหว่างดำเนินคดีปล่อยตัวออกมาก่อน
เพราะว่าเหมือนกับอายุเยอะแล้วอะไรแบบนี้
คุณตาก็บอกว่าไม่ได้ทำ เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ
ลูกสาวของคุณตาก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำตากับยายก็
บ้านตรงข้ามกันที่น่าสลดก็คือเมื่อสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณยายป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตค่ะ ลูกสาวก็เลยบอกว่าเชื่อว่าเป็นเพราะถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย เนี่ยก็เลยเสียชีวิตวันนี้มี ครับ อืมครับ
การจัดพิธีชาปนกิจศพนะคะแล้วก็ต้องตามความคืบหน้าทางคดีด้วย
ทางอายการจังหวัดนางรองได้มีการสั่งสอบเพิ่มนะคะ
กรณีในสินนามสมมุตินะคะคุณตาวัยแปดสิบเก้าเนี่ย
เขาถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนนางแดงนามสมมุติวัยแปดสิบ

อายการจังหวัดนางรองบอกว่า
ได้รับสำนวนการสอบสวนแล้ว
ประสานพนักงานสอบสวนสพนางรองให้สอบสวนเพิ่มเติม

ซึ่งก็บอกว่าไม่มีผลกระทบกับรูปคดี
แม้ว่าผู้เสียหายคุณยายวัยแปดสิบสี่จะเสียชีวิต
ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าต้องหาคนผิด
มารับโทษมาดำเนินคดีให้ได้ ตัวลูกสาวของคุณยายวัยแปดสิบสี่เนี่ยค่ะ
เขาเป็นคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาเห็นเลยนะว่า
เขากำลังเข้าบ้านไปดูแลแม่เนี่ยนะพอเข้าไปบ้านปุ๊บ
เห็นตาคนนี้ที่อยู่บ้านตรงข้ามกันนะคร่อมร่างแม่อยู่บนเตียงอะ
ครับลูกสาวก็ร้องโวยวายตาก็รีบวิ่งออกจากบ้าน
เขาก็พาแม่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนางรอง
หมอบอกว่ามีของแข็งไม่มีคมเข้าไปในอวัยวะเพศมีร่องรอยถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
อืม เนี่ย หลังจากตรวจร่างกายเสร็จลูกสาวก็พาแม่กลับมารักษาตัวที่บ้าน
แต่หลังจากวันนั้นน่ะมีอาการป่วยตลอดนะคะครับ
ไข้เรื้อรังแล้วลูกสาวบอกว่าโอ้โหลูกหลานสะเทือนใจมาก
แม่เนี่ยนะเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วนะ อ่า
มองไปที่ประตูบ้านนอนน้ำตาไหลตลอดเวลาหลังจากเกิดเหตุ
คือนอนมองอยู่แบบเนี้ย นอนเหม่อน้ำตาไหลตลอด
ลูกหลานบอกโอ้โหเป็นภาพที่สะเทือนใจ
ก็ได้แต่บอกแม่ว่าอโหสิกรรมให้ผู้กระทำผิดนะ
เรื่องคดีก็เป็นอำนาจหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมนะ
ลูกสาวก็เลยฝากข้อคิดนะคะว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
เวลามีคนเท่าคนแก่อยู่ที่บ้านเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่อยากจะให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใคร
แล้วก็ไม่คิดเลยนะว่าคนใกล้ตัวจะมาก่อเหตุแบบนี้
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม

มาทำร้ายจิตใจแม่หนูน่ะ

เวลาหนูใส่สายอาหารนะคะ

แม่หนูก็เคี้ยวแบบทำทางกลืน

เห็นจับแกก็ แกทำได้หมด

แล้วหนูเข้าออกวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบเลยค่ะ
หนูไม่ได้ทิ้งแม่ไปจนแบบ
เฮ้ยมานั่งคอมเมนต์บนเตียงน่ะ
แบบ มันไม่ใช่แล้วนะคะหนูก็ตะโกนตะโกนตะโกนบอก

ถึงแกมาทำแม่หนู แล้วเขาก็

ข่าวของเรานะครับบอกว่า เมื่อวันที่สองพฤศจิกายน
ปีที่แล้วซึ่งเป็นวันเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวของคุณยายไปแจ้งความว่า
ข่มขืนคุณยายวัยแปดสิบสี่ปี ในวันนั้นเวลาประมาณสิบนาฬิกา
ก็ได้ยินเสียงลูกสาวของยายเนี่ยตะโกนเรียกตัวเองก็เลยข้ามถนนไปหา
แล้วลูกสาวของยายบอกว่าพ่อของเขาเนี่ย ขึ้นไปคร่อมแม่ของ ของฝ่ายของผู้เสียหาย
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความว่าพ่อข่มขืนกระทำชำราวแล้วก็บุกรุก
ซึ่งทางลูกสาวของตาเนี่ยบอกว่า ไม่เห็นเหตุการณ์ในบ้านไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มารู้ก็คือฝั่งลูกสาวยายเนี่ยตะโกนเรียกให้มา ซึ่งตอนนั้นมันก็ไม่เห็นเหตุการณ์แล้ว
แต่พ่อยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไร แล้วตำรวจก็เรียกไปโรงพัก สอบปากคำ
ซึ่งพ่อก็แก่มากแล้วลุกนั่งก็ไม่คล่อง ก็อย่างที่สภาพที่เห็น
ลูกสาวฝั่งของตาเขาบอกแล้วเนี่ยพ่อก็เป็นสภาพแบบนี้นะครับลุกนั่งยังไม่คล่องเลย
ตำรวจก็ปล่อยให้กลับมาที่บ้าน แต่ถ้าเรียกเมื่อไหร่ก็ไปตามนัด
ว่าจะพิจารณาว่าอย่างไร แต่ก็ขอบอกไว้ว่าทางครอบครัวเอง
ก็ไม่มีเงินถ้าต้องใช้เงินประกันตัวหรือว่าสู้คดี
ก็คงต้องไปกู้ยืมมาส่วนเรื่องงานศพของฝั่งยายที่เสียชีวิต
มีคนถามว่าเอาแล้วฝั่งตาเนี่ยจะไปกันไหม ค่ะ
ฝั่งลูกสาวของตาบอกว่าก็คงไม่ได้ไปอะ
แต่ก็ขอให้อโหสิกรรมให้กันก็แล้วกัน
ไม่ว่าคดีจะจบยังไงก็ตามก็ขอให้อโหสิกรรมกันไป
แล้วเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ทางฝั่งแม่ของตัวเองเนี่ยก็คือภรรยาของตาผู้ก่อเหตุเนี่ย
ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงเหมือนกัน
ลูกบอกเสียชีวิตเหมือนกันจัดงานศพที่บ้าน
ไม่เห็นทางฝั่งครอบครัวของยายมาเลย
เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งครอบครัวยายเสียชีวิตแล้วก็คงไม่ได้ไปเหมือนกัน
ก็ถือว่าก็ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน

ทีนี้ค่ะตัวคุณตาวัยแปดสิบเก้าเนี่ยนะนักข่าวของเราก็ไปหาถึงบ้านนะ
ก็อยู่แต่ในบ้านก็นั่งนอนอยู่บนเตียง
นักข่าวก็ถามนะถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณตาสายหน้าอย่างเดียวแล้วก็พูดว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำนะคะ
คุณตาคนนี้บอกว่าแค่เข้าไปดูคุณยายที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเฉย
ไม่ได้ข่มขืน ไม่ได้ขึ้นคล่อม ยืนดูอยู่ห่าง
ผู้สื่อข่าวก็เล่าให้ฟังว่าคุณตาก็รูปร่างผอมสูงอะค่ะ
อายุแปดสิบเก้าแล้วอะก็เดินแบบกระย่องกระแย่งเดินไม่ค่อยถนัดเหมือนคนแก่ค่ะ
คุณตาก็ยืนยันนะว่าไปเยี่ยมไปเยี่ยมนางแดงเฉยยืนดูอยู่ห่างไม่ได้ทำอย่างนี้

ที่วัดใหม่เรไรทองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ลูกจัดพิธีชาปนกิจนางแดงนะคะ
เพราะว่าเสียชีวิตโรคติดเชื้อในกระแสเลือด
ลูกบอกว่าอโหสิกรรมให้คนกระทำความผิด
ถึงแม้ว่าจะไม่มีญาติของผู้ต้องหามางานไม่เป็นไร
ส่วนของกฎหมายก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม